โอ้โห เฉียดหำไปนิดเดียวเอง
โอ้ยเกือบโอ้ยเกือบโดนหามแล้วโอ้โห
ไม่ใช่ไก่นั่นหำโอ้มันใหญ่ขนาดนั้นเลย
เนี่ยหำมันเลยนึกว่าเป็นไก่เนี่ยดูเลย